ต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องราวความรักนะคะ
ของเขาคนนี้คุณฟอยนัทธพงศ์ค่ะ

คนนี้เนี่ยความรักกำลังไปได้สวยทีเดียวนะคะ
ล่าสุดนั้นก็แฮปปี้ทีเดียว
วงกันไปเที่ยวถึงเมืองนอกเมืองนาเลยค่ะ

จะควงหวานใจแพรวคณิตกุลไปเที่ยวพักผ่อนต่างแดน
แฟนค่ะก็เลยได้เห็นโมเมนต์หวานของคู่นี้ผ่านสื่อเบา

ก็ได้มาอัปเดตเรื่องหัวใจให้ได้ฟัง
โดยเผยว่าความรักตอนนี้ราบรื่นดี

ทั้งคู่ต่างเข้าใจซึ่งกันและกัน

เจ้าตัวก็แอบเผยแพลนชีวิตคู่ค่ะ

จะตั้งใจเร่งเมคมันนี่ให้ได้มากที่สุด
เพื่อเป็นเงินเก็บสำหรับอนาคตข้างหน้า
รวมถึงคิดไกลไปถึงเรื่องทายาทเลยค่ะ

อาจจะมีได้ฟังข่าวดีกันค่ะ ดีครับดีครับก็
ปีกว่าแล้วนะปีกว่าแล้วก็ถือว่า
คือเราเราคบกันแบบแบบสบายๆไม่ได้จะต้องมาฟิกกันหรือว่า
จะต้องมีข้อห้ามอะไรกัน บางทีเขาอยากจะไปทำอะไรคนเดียวเราก็ปล่อยเขาไม่ได้มีการหึงหวงกัน คือคนเราเราคบกันก็ต้องให้เกียรติกันอย่างเงี้ยอย่าไปแบบหึงหวงมาก
ไปตามไปจี้มากมันยิ่งน่ารำคาญอะไรเงี้ยผมก็ผมก็เป็นคนอย่างนั้นเหมือนกันอะไรเงี้ยครับก็มองไว้เพราะว่าเราก็เหนื่อยเนอะเพราะผมก็จะสามสิบแล้วอะสามสิบแล้วก็ ก็คิดว่าสมมติว่าถ้าเกิดในอนาคตนะคิดเล่นๆอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราจะมีลูกเนี่ยสมัยนี้มันก็มีลูก
แบบไม่ใช่ง่ายไม่ใช่ว่าจะปุ๊บปั๊บมีลูก

เรื่องการเก็บเงินเรื่องของเล่นอะไรอย่างนี้
ผมก็แบบเริ่มเบาแล้วเรื่องมอเตอร์ไซค์
จักรยานของเล่นอะไรที่มันแบบไร้สาระอย่างนี้
แล้วก็เอ้ยพอละผมขอสักสามปีแล้วกัน
จากนี้เป็นต้นไปนะผมจะรีบเก็บเงินแล้ว

เราก็เลยคุยกับตัวเองไปก่อนส่องกระจก

เงินเก็บมีไหมอะไรอย่างนี้ก็พยายามเก็บเงินครับช่วงนี้